มาเช็คกันหน่อยดีกว่าว่าสามราศีที่จะมีการเปลี่ยนแปลงหนักจะเป็นยังไง
ต้อนรับหมอไก่อาจารย์พ่อพาที่นี่ค่ะ

กันวันเสาร์เป็นประจำนะคะ

สำหรับสามราศีที่จะมีการเปลี่ยนแปลงหนักจากหน้ามือไปหลังมือ

ใช่ค่ะเพราะแต่ละราศีเนี่ยไม่เหมือนกัน
ใช่เลยค่ะมาดูกันที่ราศีแรกกันเลยดีกว่า
ราศีแรกที่ชีวิตเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไปนะคะ

ใช่ค่ะสำหรับชาวราศีเมษนะคะชีวิตเปลี่ยนแปลงไปเยอะนะคะ
แล้วเรื่องที่จะเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยก็คือเรื่องของพวกหน้าที่การงาน

ถ้าสมมติว่าใครที่ทำงานประจำอยู่ก็มีโอกาสที่จะโยกย้าย
เปลี่ยนแปลงก็อาจจะย้ายงานออกงาน
บางคนกะว่ารับโบนัสปุ๊บจะพุ่งเหลาเลย

หรือว่าถ้าสมมติว่าใครที่ไม่ได้กะจะพุ่งยังอยู่ต่อ
ก็มีโอกาสที่จะโยกย้ายภายใน
เช่นในเรื่องของการเปลี่ยนแผนกนะคะ

หรือบางคนอาจจะได้เจอเพื่อนร่วมงานใหม่

หรือว่าถ้าสมมติว่าไม่ได้เปลี่ยนแปลงในทางนั้น

เปลี่ยนโต๊ะ เปลี่ยนห้องทำงานเปลี่ยนโต๊ะเปลี่ยนโลเคชั่น

แต่เป็นการปรับเปลี่ยนในทางที่ดีอย่างแน่นอน

ถ้าหากว่าใครไม่ได้ทำงานประจำทำธุรกิจกิจการส่วนตัวล่ะคะ อ่านะคะ

ก็มีโอกาสที่จะเจอการเปลี่ยนแปลงเช่นเดียวกันนะคะ

เช่นในเรื่องของการปรับปรุงการขาย
อาจจะมีการรับสินค้ามีบริการใหม่มาขาย
หรือว่าอาจจะมีการในเรื่องของพวกการลงทุนเพิ่มเติม
หรือว่าอาจจะแบบเป็นการปรับปรุงร้าน
ให้มันดีขึ้นลูกค้าก็อยากจะเข้ามาใช้บริการมากขึ้น
ว่ากันไป เป็นช่วงของการปรับเปลี่ยนที่ดีขึ้นนะคะ
ของชาวราศีเมษเป็นราศีแรก
ส่วนราศีที่สองที่จะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนั่นก็คือ

คุณชิสาฟังให้ดีชีวิตคุณจะเป็นยังไง

เปลี่ยนที่เปลี่ยนที่อยู่เปลี่ยนบ้าน

คุณชิสาเขาจะเปลี่ยนได้ไงในเมื่อเขาแต่งงานมีสามีไปแล้ว

เรื่องงานอาจจะมีการปรับเปลี่ยนโยกย้ายนะคะ
จะแบบว่าบางคนอาจจะอยากจะย้ายงานอยู่แล้ว

ยินดีต้อนรับสำหรับงานใหม่เลยค่ะ

ชาวราศีพฤกษกเองเนี่ยอาจจะมีความเครียด

เนื่องจากอิทธิพลของพระราหูที่ทับอยู่ในดวงชะตา

เหมือนกับว่าเราอยากจะทำสิ่งนี้แต่ว่ามันอาจจะเป็นกฎเกณฑ์ขององค์กรที่เราไปไม่ได้

คุณก็ว่าไปเรื่องนี้เนี่ยเดี๋ยวต้องคุยกันยาวนะคะ
แต่ว่าใครที่อยู่ในราศีพฤศพนี้

รวมถึงเรื่องของการทำธุรกิจส่วนตัวด้วย

หรือว่าในเรื่องของการลงทุนอะไรใหม่
มีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น

อาจจะย้ายคอนโดมาอยู่บ้านหรือว่าย้ายจากบ้านเราไปอยู่บ้านแฟน

แต่ว่าอาจจะเป็นเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องของบ้าน

จัดใหม่เปลี่ยนมุมก็ถือว่ามีการเปลี่ยนแปลงได้เหมือนกัน

ไอ้นี่เรื่องสำคัญเลย รอ จะฟังเรื่องอะไร
หมอไก่บอกว่าราศีนี้เนี่ย

มีคู่ก่อนดีกว่า คนมีคู่นะคะ คนมีคู่ก่อน

กี่ยวกับเรื่องของความรักให้ดี นะคะ โดยเฉพาะ ระวังให้ ดี

คบกับแฟนมานาน เวลาคบกับแฟนนาน

บางทีตอนแรกเราก็มองว่าแฟนคือคู่รัก

มาอาจจะมองว่าเป็นปูชนียบุคคล

อยู่ด้วยกันมานานเนี่ยเหรอ?

ความรักอาจจะจืดจางอาจจะมี ปัญหาได้ ค่ะ อ๋อ

ต้องระมัดระวังคอยตรวจสอบคนในบ้าน

เดี๋ยวไปหาซื้อน้ำตาลซื้อพริกมาไว้บ้านเลยค่ะ

ราศีที่สามที่จะมีการเปลี่ยนแปลง

พิจิกค่ะ สำหรับชาวราศีพิจิกเนี่ยโอ้โห

เนื่องจากพระราหูเล็งดวงชะตาอยู่
ก็จะทำให้เกิดอาการร้อนหนาวนะคะ
มันยังไงมันมีคนมาคอยเพ่งเล็ง

มันไม่ใช่แบบเป็นไข้หรือไม่ใช่อย่างนั้นนะ เออเขาเรียกว่า ไม่ใช่นะ
พระราหูเล็งดวงชะตาก็เลยทำให้เหมือนกับว่าเกิดอาการร้อนๆคือจะ ใช้ชีวิตเหมือนเดิมไม่ได้ ใช่ค่ะจะต้องเจอกับสิ่งใหม่ๆเรื่องใหม่ๆเช่นงาน ใหม่โปรเจกต์ใหม่ เออ อ๋อเหรอ อ๋อ
ไปบ้านใหม่เจออะไรใหม่

ใช่ค่ะเหนื่อยกับการปรับตัวแรกเพราะว่าเวลาที่เราเจอการเปลี่ยนแปลงเนี่ย
ย่อมแบบว่าต้องเหนื่อยอยู่แล้วเพราะว่าเจอกับสิ่งที่เราไม่เคยเจอมาก่อน

ก็ปรับตัวปรับใจเพื่อรับสิ่งดีนะสำหรับชาวราศีพิจิกนะคะ
ชีวิตจะวุ่นวายยังไงก็ตามถ้าหากตั้งใจ
ในการที่จะทำดีทุกราศีก็ดีได้เหมือนกันอย่างแน่นอนนะคะ

คราวนี้เรามาดูหน่อยว่าใครจะเป็นผู้โชคดีที่ได้รับการดูดวงจากหมอไก่ค่ะ
และสำหรับผู้โชคดีสำหรับวันนี้นั่นก็คือคุณพระสุธา

คุณพระสุธาสุทธิกิจจารักษ์ค่ะ
เกิดวันอังคารที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพัน

เรื่องการงานการเงินสุขภาพความรักและโชคลาภ

ได้เลยค่ะอย่างแรกเลยนะคะก็คือเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ

แต่ว่างานจะประสบความสำเร็จดี

เพราะว่าจะมีโอกาสที่แบบว่าจะได้รับผิดชอบงานใหม่ด้วย

จากการงานแล้วเงินก็น่าจะดีด้วยไหมคะ

คือคุณพระสุธาเนี่ยจะหาเงินได้มาก

คือเงินเข้าแต่ก็ไหลรั่วออกว่างั้นเถอะ

เพราะฉะนั้นต้องพึงระลึกเอาไว้
ได้มาก็ต้องหาที่เก็บเอาไว้ด้วยเหมือนกันใช่ค่ะนะ
การงานการเงินดีสุขภาพดีหรือเปล่าคะ ดีไหม
สุขภาพอาจจะต้องระวังในเรื่องของโรคเลือด
ความดันหรือว่าเรื่องเลือดเรื่องอุบัติเหตุ
การเสียเลือดเสียเนื้ออะไรอย่างนี้อาจจะต้องระวัง
แก้เคล็ดนะด้วยการไปทำบุญไปอะไรนะบริจาคเลือดใช่ไหม

แต่ว่าถ้าสมมุติว่ามีคู่แล้วต้องระวัง

มีหน้าล่ะทำไมมีเกมแบบว่าเสียเลือดเสียเนื้อ
ก็นั่นไง ถ้าเรื่องความรักแล้วก็มีโอกาสครับ

ต้องระวังแบบโดนแฟนกระชากหูขาดนะ
ถ้ามีความรักคือถ้ามีคู่อยู่แล้วแต่ถ้าโสดล่ะ

แต่ว่าก็ต้องขึ้นอยู่กับตัวเขาว่าเขาชอบไหม
ใช่ก็ต้องเลือกเป็นโอกาสได้เลือก

แหมงานก็ดีเงินก็ดีความรักก็ดี

ดวงภาพรวมของเขาถือว่าดีมากนะคะ
เรื่องของโชคลาภก็ถือว่าโอ้โหสุดยอดเลยดีมีโอกาสได้ นะคือเรื่องของเรื่องหมอไก่บอก
บอกว่าไม่เดือดร้อนก็พอ ค่ะแล้วก็อย่าลืมเช็คสุขภาพร่างกายของท่านด้วยนะคะ
ก็ยินดีด้วยนะคะกับคุณพระสุธานะคะ
ที่ได้รับการดูดวงพร้อมทั้งรับวัตถุมงคลจากหมอไก่

วัตถุมงคลวันนี้นะคะมาจากวัดไล่ขิง
จะเป็นพระสมเด็จวัดไล่ขิงค่ะ
มวลสารเป็นเนื้อกระเบื้องหลังคาโบสถ

เสริมดวงในเรื่องของหน้าที่การงานให้เจริญก้าวหน้า
ต้องนำไปบูชาอย่างไรบ้างคะหมอไก่

จากนั้นก็คือให้ท่องคาถาบูชาหลวงพ่อ

แล้วก็อธิษฐานเลยนะคะอยากจะขออะไรก็อธิษฐานได้เลยค่ะ

ขอแล้วก็คิดดีตั้งใจทำดีนะคะ

แต่ขอถามหมอไก่ช่วงนี้หน่อยแล้วกัน

ถ้าสมมติว่าอยากจะเสริมดวงแบบองค์รวมเลย
ก็ขอให้ไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการถวายสังกฐาน

ไฟใช้ของกินอะไรอย่างนี้หลายอย่าง

ใช่ค่ะเราจะได้แบบโชคดีทุกอย่าง
เรียกว่าเป็นสังกฐานรวมมิตร
ใช่เลยค่ะเราจะได้โชคดีทั้งเรื่องการงานด้วยการเงินด้วย
ใช่ค่ะแต่ถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยจัดด้วยมือของเราเอง

อันนี้เรื่องจริงนะหลายคนบอกว่าไปทำสังกฐานเนี่ย
สังกฐานที่มันเป็นจัดเซตเอาไว้แล้ว

แต่ถ้าคุณทำเองอันนี้จะดีมากกว่าว่างั้นเถ

หมอไก่อีกนิดนึงวันพรุ่งนี้จะได้เจอกับอะไร